ป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาตามหาร้านลับที่ไม่ลับอยู่แถวย่านพุทธบูชานะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าจองคิวยากมาก

โอ้แล้วเห็นบอกว่าอาหารทะเลแบบว่าสดมากทีเดียว

ข้าวบ้านแม่คือที่เขาตั้งชื่อนี้
น่าจะเหมือนกับว่าชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านแม่หรือเปล่า
ไม่รู้นั่นน่ะสิแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าว่าทำไมถึงขายดี
บอกเลยครับว่าร้านนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเพียงปีกว่าเท่านั้นเอง
แต่ว่าขายดิบขายดีมากเลย
ทีเดียวเชียว ร้านนี้เนี่ยมีอาหารหลากหลายทั้งเมนูผัดทอดต้ม
เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงดูจากลูกค้าในร้านก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ
ขึ้นชื่อว่าร้านลับแต่ก็มาได้ไม่ยากนะ
พิกัดร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดซอยพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามกรุงเทพมหานคร
ขับรถเข้ามาก็จะเจอดงกล้วยไม่ต้องไปตกใจนะครับตรงไปอีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอร้านลับร้านนี้แล้วล่ะครับ
ตามน้องใบตองและพี่รถเมย์ไปพบกับเฮียแจ็คเจ้าของร้านข้าวบ้านแม่ได้เลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำเองทุกเมนูเลยเหรอคะ นี่เราบุกเข้ามาถึงครัวเขาเออไม่ใช่อะไรนะ

ตาเขาจะหลุดไปโอ้โห มีเมนูที่แบบอะไรที่ขายดีที่นี่บ้าง อาจจะแสบๆหน่อยครับ พวก
กะเพราผัดชาอะไรพวกเนี้ยครับ กะเพราผัดชา คือที่ร้านเนี่ยขายอาหารทะเล ถูกไหมคะ ทะเลตัวไหน ใช่ครับ ครับผม

เพราะว่าที่อื่นจานหนึ่งอาจจะเป็นพันก็ได้

พี่แจ๊คเขาบอกว่าร้านนี้ถ้าไม่ได้จองเสาร์อาทิตย์มาไม่ได้กิน

ของมันเข้าน้อยก็จะไม่สามารถรับลูกค้าอื่นได้แล้วครับ อ๋อเหรอ

อันนี้โต๊ะไหน รถเมย์หาเรื่องจะออกไปข้างนอกโต๊ะนู้นเลยค่ะเดินเดินไปได้เลยครับ
เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้ ตองอะอยู่ในครัวพี่ว่าเหมาะ ได้
เหมาะ มากเลยถ้าอย่างนั้นมาขนาดนี้ขอ โอเคครับ
ได้ไหม แล้วเดี๋ยวพี่ไปรอชิม จัดไปละ ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้
มาด้วยกันทำไมทิ้งน้องสาวคนสวยของเรา
เข้าครัวเองซะอย่างนั้นล่ะครับพี่รถเมย์
แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับต่อให้เข้าครัวคนเดียว
น้องใบตองก็บ่ยันพร้อมลุยบุกเข้าครัวล้วงสูตรลับ
อย่างเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนูมาฝากคุณผู้ชมด้วยล่ะครับ
วัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างนั้นให้เฮียแจ็คแนะนำกันเลยครับ
มีส่วนไหนบ้างใช่ครับจะมีกล้ามอ่อนมีก้อนแล้วก็มีไข่ปูครับ
อ่าโอเคมาเลยเริ่ม เลย ค่ะ ได้ครับสักครู่นะ ครับ
นี่ยังไม่ได้ผัดเลยนะกลิ่นมาแล้ว ครับระวังฉุนหน่อยนะครับ
เฮ้ยใส่พริกลงไปก่อนนะคะ อันนี้ใส่เครื่องปรุงอะไรไปบ้าง ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นเกลือกับน้ำตาลครับเกลือน้ำตาล อ่าตามไปด้วยปู
ปูไปแล้ว ผัดไม่นาน ธรรมดาจะเร็วกว่านี้นะ
เพราะว่าจะใช้ไฟแรงกว่านี้ อ๋อคือปกติใช้ไฟมันจะท่วม
ใช่กลัวเดี๋ยวไฟแรงกันไปแล้วเดี๋ยวว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาผัดประมาณ สี่สิบ วินาทีสำหรับเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนู ครับ
ยอดฮิตเลย โอ้โห หอมกลุ่นจากกระทะ
สีสันก็น่ากินมากมากเลยล่ะครับสำหรับเมนูปูรวมผัดพริกขี้หนู
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่มาร้านนี้แล้วต้องสั่งนั่นก็คือ
เมนูหมึกย่างซึ่งร้านนี้เขาใช้หมึกกล้วยไซส์ใหญ่ที่ส่งตรงมาจากชาวประมง
ด้วยเทคนิคพิเศษการแช่หมึกแบบไม่โดนน้ำเปล่าและน้ำแข็งที่คงความสดให้เหมือนเรากินหมึกสดๆจากทะเลเลยทีเดียว
แล้วก็มาถึงเวลาการเอาเจ้าหมึกลงเตาย่างร้านนี้เนี่ยเขามีเทคนิคในการย่างปลาหมึกให้หอมและสุกอย่างรวดเร็ว
นั่นก็คือการนำอุปกรณ์มาครอบตัวหมึกเอาไว้เพื่อให้ความร้อนเนี่ยหมุนเวียนและทำให้หมึกสุกเร็วขึ้น
แถมหอมน่ากินด้วยนั่นเองล่ะครับ ได้สูตรเมนูอาหารจากทางร้านไปแล้วสองเมนู
คราวนี้ถึงเวลาที่จะต้องไปชิมกันแล้วล่ะครับว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
และเฮียแจ๊คแกเตรียมเมนูอะไรให้เราได้ชิมอีกบ้างล่ะครับเนี่ย มาแล้วค่ะพร้อมจะชิมฝีมือน้องใบตองแล้ว
อ่าเป็นรวมปูผัดพริกขี้หนูครับจานนี้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
บาทนะคะพี่รุ้ไม่ต้องชิมเลยค่ะจานนี้ค่ะชิมเลยชิมเลย
แล้วตัวอาหารทั้งหมดนี้จะไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย ใช่ ค่ะแล้วใส่อะไรคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับผม ดี นะทันนะเฮียนะ

จากที่บางสะพานเมื่อวาน

คือมันมีความหวานความเผ็ด

แต่ว่าราคาดีมากอันนี้ไม่เผ็ดเท่าปู

แล้วเวลากินกั้งผสมกับกระเทียมเข้าไปอีกนิดนึง
มันจะมีความกรุบกรอบและนัวเนี่ย
โหอันนี้อร่อยมาก โอเคต่อ ไปหมึกย่างเลยถ้างั้น หมึกย่างนี่ขายไง

สามร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับ แล้วแต่น้ำหนัก ไหนขอจิ้มหน่อย ปลาหมึกกรุบกรุบกรุบกรุบ ถ้าหมึกย่างทั่วไปเขาจะอาจจะใส่สีเหลืองๆใช่ไหมฮะที่ เป็นซอสแต่เราเลือกที่จะไม่ใส่เลยต้องการให้ลูกค้าทาน original จริงๆว่า อืมอืม
ปลาหมึกจริงๆมันเป็นยังไง มันกรอบ มันกรอบเด้ง แล้วหวานแล้วหอม แล้วน้ำจิ้มเด็ดมาก มันต้องมีความ
เปรี้ยวหอม มันแบบเออมันหอมมะนาว แล้วมันมีความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะ คือมันสามารถชู
สอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครทานแบบเมนูอย่างนี้ก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ได้ใช่ครับ อะไปอีกทุกอย่างเมนูหนึ่งข้างหน้าเรา หอยเชลล์ หอยเชลล์ หอยเชลล์ผัดฉ่าจานนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้ก็ฟิตไม่ได้เหมือนกัน
หอยเชลล์นี่คือ ถ้าวันนี้ขายไม่หมดผมต้องผัดให้ลูกน้องทานเลย รับสมัครพนักงานอีกไหม อยากได้เป็นภรรยามากกว่า
ได้เป็นภรรยาบ้าง หยอกหยอกอย่าอย่า
นึกว่าจะเข้ายังเดินมา เดี๋ยวเขานั่งดูกล้องวงจร
แค่เนื้อหอยเชลล์อย่างเดียวมันก็แบบเอ๊ะได้ความสดของหอยเชลล์สักพักพออ้าวเครื่องสมุนไพรซะหน่อย มันร้อนระอุอยู่ในปากเลยค่ะ
กินกันไม่วางช้อนกันเลยทีเดียวนะสองสาว
ทั้งวัตถุดิบที่สดรสชาติอาหารที่อร่อยไอ้เราไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า
ต่อให้เป็นร้านลับที่อยู่ลึกขนาดนี้ก็ยังขายดีมีลูกค้าเต็มร้านทุกวัน
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จเป็นร้านลับที่ลูกค้ามาไม่ขาดสายได้แบบนี้เนี่ย
เส้นทางชีวิตของเฮียแจ็คก็เคยผ่านมรสุมจากที่เคยเปิดบริษัทรับส่งอาหารทะเล
มีรายได้วันละสามแสนบาทกลับประสบปัญหาจนต้องเสียเงินไปกว่าห้าล้านบาท
เรียกว่าหมดอะไรตายอยากแต่ก็เหมือนท้องฟ้าเปิด
เมื่อมีอีกหนึ่งแรงกำลังใจที่เข้ามาช่วยดูแลสนับสนุนซึ่งกันและกัน
เฮียแจ็คสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้นั่นก็คือคุณนัท
คนรู้ใจที่คอยอยู่เคียงข้างกันมานั่นเองล่ะครับ
ดูเฮียแจ๊คมีความแบบว่าดูแบบเออพอพี่นัทมานั่งปุ๊บแบบนิดนึงคือแบบดูเกร็งๆใช่

ใช่ก็แล้วพอดีช่วงนั้นเหมือนเราทักไลน์เข้าไปไงครับ
แล้วก็เออมันก็เด้งคุยก็เลยคุยมาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทำไมถึงเปิดใจคะ
คุยไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกโอเคคือตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้คบใครก็โสดเหมือนกัน
เขาค่อนข้างจะมาในในแนวที่แบบเข้าใจเรา ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ว่าเอ้ยมันยังมีพันธะผูกพันจากด้านหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นคือมันมีหนี้สินที่มันมีค้างคาต่อมาด้วยถูกไหมคะ ใช่ครับ
เขาเขาเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะช่วงที่คุยเนี่ยก็ขึ้นศาลตลอดนะครับ
แล้วก็พอไล่คดีจบหมดก็มานั่งเปิดร้านเป็ดพะโล้อะครับ โดยที่เขาก็มา support แล้วด้วย อืม ค่ะ
ช่วงเย็นผมก็เลยขายเพิ่มขายข้าวต้มปลาทูที่เห็น ป้ายครับ อ๋ อ
ใช้เวลาทำข้าวต้มปลาช่วงเย็นอยู่พักหนึ่ง
ก็คือจากเป็นเป็ดพะโล้ปั๊บควบคู่กับ ข้าวต้มปลา แล้วก็เลิกทำ ข้าวต้มอย่างเดียวตอนเย็นก่อนนะคะ เป็นปีเหมือนกัน ครับ ควบคู่ข้าวต้มปลาใช่
ไม่เลยครับ เลิกทั้งคู่เลย อ่า
เพราะว่าเราเสียค่าเช่าที่เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งประมาณสี่สี่หมื่นกว่าห้าหมื่น
โทรแจ้งเจ้าของที่ ว่าเลิกใช่ไม่เอาแล้วครับ ไม่ เอาละ
แล้วก็ค่อยเก็บของออกกลับมาอยู่ที่บ้านนี้ครับ
มาทำร้านนี้ ก็มาเซตครัวใหม่เอาครัวจากที่นู้นอะมาเซตที่นี่ครับที่เราเห็นข้างในนะ
ทำไมถึงกลับมาเปิดเป็นร้านอาหารอีก
คือต้องการเงินสดให้ได้ไวแล้วก็เรามีฐานลูกค้าเก่าอยู่แล้ว
แล้วก็ประจวบที่ ทีมเรือที่เราเคยมีครับโทรมา บอกเอ้ยช่วยเอาของไปขายหน่อยดิ
ทุกวันเนี่ยบ่ายสองผมจะตีลงไปเอาของแล้วก็ เอาขึ้นมาทำรุ่งขึ้น
ทำอยู่อย่างนี้ประมาณเกือบหกเดือน
ไม่เพราะตอนนั้นคิดแค่ว่าจบจากที่เก่ามาได้เราคือกำไร

อ่า นึกออกปะเรา ไม่เสียอะไ อ๋อ

เราก็ไม่ต้องเช่าออกไหมคะตรงนี้ ขายได้ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็เงินแล้วล่ะ
คือรายได้ตอนนั้นคิดแค่นั้นจริง
แล้วก็สองโต๊ะก็ไม่ได้กังวลเพราะตอนนั้นออนไลน์กำลังแบบโควิดใช่ไหม
แล้วเออแล้วเขาก็ต้องสั่งออนไลน์อยู่แล้วเพราะเขามานั่งทานไม่ได้
คือมันเข้ามาไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ริมถนน

ความเมตตาจากลูกค้าเก่าที่สนับสนุนเราครับ ค่ะ

เราแค่เราโพสต์ว่าเออวันนี้เปิดนะเขาก็ จองเลย
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่จากตอนแรกสองโต๊ะอะจนตอนนี้สิบโต๊ะที่บอกอะ

ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มั่นใจว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
สองปีที่ผ่านมาเรียกว่าปากต่อปากแล้วก็ความเชื่อใจของลูกค้าที่แบบเป็นลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่ด้วย

ตอนนี้เป็นที่รู้จักแล้วหนี้ที่เคยมีอยู่เนี่ย ทุกวันนี้หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดเลยครับ หลักสามสี่แสนไม่เกินประมาณห้าแสนประมาณเนี้ย

เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ
มีอะไรอยากแบบบอกซึ่งกันและกันไหมมันฝ่าฟันชีวิตกันมากว่าจะมาทำร้านนี้จนทุกวันนี้
กลายเป็นว่ามันก็ประสบความสำเร็จในระดับ หนึ่งที่คนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่เขาน่าจะเข้าใจว่าสิ่งที่มันทำอยู่ผมมองผมมองงานอยู่ ข้างหน้าไปไกลมาก
โดยที่แบบไม่ต้องบอกอะไรแล้วว่ารักหรือเป็นห่วงหรือเป็นยังไง
แต่คือแค่แบบแค่มันต้องผ่านช่วงวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้แค่นั้นเองครับ

ตอบเราตอนอายุเราห้าสิบหกสิบอะไรอย่างนี้
ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะเราก็ช่วยกันไปสู้
ด้วยกันผ่านมาเยอะเรื่องจากนี้ไปมันคงจิ๊บจิ๊บ

ก็ประมาณนี้นะขอบคุณซึ่งกันและกันที่ฝากกันมา
แล้วก็ถ้าสั่งกลับบ้านก็สามารถโทรมาตอนเช้าได้เลยครับ
เปิดเก้าโมงครึ่งแล้วแต่ของหมดก็ประมาณไม่เกินบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองประมาณนี้ครับ

สองครับ สี่สองเก้าครับ หกสองแปดสองครับ โอเคอ่าวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้กันไปนะคะ